ท่านผู้ชมครับ มีคลิปคลิปหนึ่งเป็นภาพนะครับที่เขาเผยแพร่ออกมาแล้วทำให้วงการผ้าเหลืองเนี่ยต้องสั่นสะเทือนอีกแล้ว
ค่ะ เพราะเป็นภาพของพระรูปหนึ่งนอนอยู่บนเตียงในกุฏิ แล้วก็กอดกายกับชายหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่ง
ที่เราทำช้างน้อยเบลอไว้ตรงเอวเนี่ย
เพราะว่ามือของพระรูปนี้นะฮะ
ล้วงเข้าไปในเป้ากางเกงของหนุ่มคนนี้นี่นะฮะ
แล้วเขาบอกว่าพระรูปนี้เนี่ยเป็นถึง
อดีตเจ้าวาดวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับทุกผู้ชมครับ
ชาวบ้านเขาก็ร้องเรียนกันประจำว่าพระรูปนี้ชอบเปิดกุฏิให้เด็กวัยรุ่นเนี่ย
ผู้ชายเนี่ยเข้าออกเข้าออกทั้งวัน ตอนที่เป็นเจ้าวาดก็บริหารวัดไม่โปร่งใส
ชาวบ้านเลยรวมตัวกันกดดันให้แต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่ ค่ะ
เลยกลายเป็นอดีตเจ้าอาวาสแต่ก็ยังมีวัยรุ่นชายหลายคนเข้าออก
กุฏิอดีตเจ้าวาดตลอดทั้งวันทั้งคืน บางทีมามั่วสุมรวมกลุ่มกันเป็นสิบคน
จนเป็นภาพชินตาของคนในพื้นที่ นี่ฮะ เชื่อว่ามาถึงตรงนี้เนี่ยมีคำถามในใจ
ผู้ชมอย่างแน่นอนว่าอ้าว แล้วทำไมทางวัดไม่จัดการล่ะ
หรือว่าทางคณะสงฆ์ฝ่ายปกครองในพื้นที่ทำไมไม่จัดการ
ท่านผู้ชมลองฟังไปเรื่อยนะครับเพราะว่าเราคุยกับพระที่อยู่ในภาพแล้วนะครับ
ค่ะ เขาขอชี้แจงมา อ่าวันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดทุ่งแย้นะฮะ
อยู่ที่ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่ก็ไปถามว่าเอ๊ะกุฏิของอดีตเจ้าวาดหรือว่าเจ้าอดีตเจ้าวาดรูปนี้อยู่ไหม
อะไรยังไงกุฏินี่ปิดเงียบเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับแต่พอไปดูเหมือนกับแอร์ยังเปิดนะ
มีเสื้อผ้าผู้ชายที่ยังใหม่อยู่เลย
ถูกทิ้งเอาไว้เต็มเลย ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นของใคร
อาจจะขี่รถขับรถผ่านวัดหรือว่าผ่านมาแถวนี้เลยแวะ

ไม่อยู่หน้ากุฏิเจ้าวาดได้ยังไง นี่นะฮะ ค่ะ
มีจักรยานยนต์ของวัยรุ่นชายคนหนึ่งขี่เข้ามาพอดีนะครับ
กุฏิด้านหลังที่อดีตเจ้าวาดจำวัดอยู่ที่นี่
แต่ตอนที่คุณแซคไปเนี่ยไม่อยู่นะฮะ พยายามจะถามนี่เขาก็ บอกข้อมูลบอกรู้จักกับอดีตเจ้าวาด
เนื่องจากท่านส่งเรียน ค่ะ อ่าแล้วท่านก็ให้ผมอยู่ที่กุฏินี้นี่แหละ
แต่เรื่องภาพหลุด อดีตเจ้าวาดนอนกอดวัยรุ่นชายเอามือล้วงเป้ากางเกงเขา
ไม่เคยมีนะ อดีตเจ้าวาดไม่เคยมาแตะเนื้อต้องตัว วัยรุ่นชายที่ท่านส่งเสียเรียนหนังสืออยู่เลยนะ
ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลอีกมุมหนึ่ง
บอกว่า พฤติกรรมของอดีตเจ้าวาดรูปนี้เนี่ยไม่เหมาะสมใช้กุฏิเป็นแหล่งมั่วสุมของเด็กวัยรุ่นชาย
เพราะบางทีกลุ่มวัยรุ่นชายก็เอาผู้หญิงมามั่วที่กุฏิอีก
มันก็เลยมั่วกันมาใหญ่เลยทีนี้

พูดว่าหลวงกั้งมาลวนมาลวนลามเด็กอะ เมื่อ

เราขึ้นไปดูได้เลยเมื่อก่อนอะแต่ตอนนี้ไม่แล้วไม่ขึ้นไปแล้วไม่นับถือแล้วตอนนี้
ออกมาโต้ข่าวแทนตอนที่คุณแซคนัทวินไปนะครับ
บอกโอ้โหภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีแล้วนะ
ไม่รู้มาเผยแพร่อะไรอีกตอนนี้
แล้วพระที่อยู่ในรูปท่านก็ไปลงบันทึกประจำวัน
เอาไว้ตั้งแต่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมาด้วย
เพราะมีคนมาแอบถ่ายแล้วปล่อยภาพ
เป็นการจัดฉากกลั่นแกล้ง
ความจริงแล้วเนี่ยอดีตเจ้าวาดเนี่ย
เมตตานะไม่แจ้งความแค่ลงบันทึกประจำวัน
แต่นี่ยังมีคนเอาภาพมาปล่อยอีก
คุณแซคนัทวินที่ลงพื้นที่ไปได้แชทของกลุ่มวัยรุ่นที่เขาคุยกันเรื่องนี้นะครับทุกผู้ชมครับวัยรุ่นแถววัดเนี่ยฮะ
นี่ คุยกันเกี่ยวเรื่องของ เด็กผู้ชายที่ไปนอนให้อดีตเจ้าวาดแล้วมีภาพกอดกายอยู่เนี่ย
มันเป็นการหยอกกันนะแล้วมีคนเนี่ยเอาไปส่งต่อเขาก็เลยถามกันภาพหลุดได้ยังไงภาพหลุดได้ยังไง
นี่ทำให้อดีตเจ้าวาดเนี่ยเสียหายหมดเลย
เรามีกล้องวงจรปิดนะฮะตอนที่กลุ่มวัยรุ่นมาที่กุฏิของอดีตเจ้าวาด
จะมีจักรยานยนต์มาจอดกันเยอะไปหมดนะฮะ
เหมือนเป็นที่รวมกลุ่มกันของเด็กวัยรุ่นชายอย่างที่ชาวบ้านเขาบอกจริง
แต่กลุ่มวัยรุ่นที่มาเนี่ย เขาบอกก็อดีตเจ้าวาดส่งเขาเรียนอยู่
แล้วก็ให้มาพักมาอาศัยอยู่ที่กุฏิของอดีตเจ้าวาดได้
มันไม่ได้มีอะไรเกินเลยมากกว่านั้นเลยนะฮะ นี่
คืออดีตเจ้าวาดรูปนี้เนี่ย เราเจอท่านแล้วนะครับท่านบอกท่านขอชี้แจงหน่อย
หลวงพี่กั้งเป็นอดีตเจ้าวาดวัดทุ่งแย้นะครับนี่ฮะหลวงพี่กั้งบอกอาตมาขอชี้แจงหน่อย
เรื่องนี้คือการกลั่นแกล้งกัน ตอนที่เกิดเหตุตามภาพในรูปที่เผยแพร่ไป
ความจริงมีเด็กแล้วมีพระรูปอื่นอยู่ในกุฏิหลายคน
แต่วันนั้นหลวงพี่กั้งบอกว่าอาตมาอาภาษณ์กินยาแล้วก็หลับไปไม่รู้สึกตัวเลย
ลูกศิษย์เนี่ยแอบเข้ามานอน
แล้วก็เอามือไปโอบอ่าเอาไปล้วงเข้าไปในกางเกง
เอาไปกอดไปก่าย แล้วถ่ายภาพเอาไว้คงตั้งใจจะแกล้งจะอำกัน
สุดท้ายเนี่ยภาพมันถูกเผยแพร่ออกไปพอรู้เรื่อง
ก็เลยไปแจ้งความเป็นหลักฐานระบุตัวตนคนที่ถ่ายภาพไว้เรียบร้อย
สรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไว้ให้ตำรวจฟังเรียบร้อย
แต่ว่ายังมีเมตตาไม่แจ้งความแค่ลงบันทึกประจำวันว่าถูกแอบถ่าย
ถูกจัดฉากนะเอาลองฟังนะฮะหลวงพี่กั้งที่ได้บอกกับเราไว้นะครับ เป็นแค่การไปหยอกล้อในวันที่ไปเยี่ยมตอนที่ท่านป่วยและเรียกท่านไม่รู้สึกตัว ก็สั่งการให้เด็ก
เป็นคนไปนอนแล้วก็ เอามือมาพาดแล้วก็ถ่ายรูปเพื่อส่งกันแกล้งกันในกลุ่มเพื่อนเพื่อหยอกล้อกันในกลุ่มเพื่อนแต่การที่บุคคลหนึ่งได้เอาไปให้กับ สำนักข่าวหนึ่งหรือคนอีก สื่อสารมวลชนกลุ่มหนึ่งเนี่ย
ก็ นอกจากให้ข่าวแล้วเนี่ยให้ภาพแล้วเนี่ย
กลายเป็นคุณไปป้อนข้อมูลที่มันย้อนแย้งจากความเป็นจริง
ก็นี่แหละฮะสิ่งที่หลวงพี่กั้งชี้แจงออกมานะครับ
ทุกผู้ชมครับบอกว่าจัดฉากแล้วไม่กี่วันก่อน
มีการข่มขู่บางเรื่องจากปัญหาในวัดด้วย คงมีคนเนี่ย
เอาภาพนี้มาปล่อยอีกนะฮะ วัยรุ่นที่ปรากฏอยู่ในภาพ
ก็ออกมายืนยันนะครับกับคุณแซคนัทวินว่า
วันนั้นเนี่ยจัดฉากจริงเพื่อจะแกล้งหลวงพี่กั้ง
ไม่ได้มีอะไรเกินเลยมากกว่านี้เลย แต่เอาเป็นว่าล่าสุดนะครับ
ทางพระผู้ใหญ่ฝ่ายปกครองของอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ทราบข่าวเรื่องนี้แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการฝ่ายสงฆ์
มาสอบสวนหาข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง
เพราะชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกเขาก็ไม่ค่อยสบายใจ
เขาก็อยากจะเคลียร์ให้ชัดไปมันจะได้สบายใจค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหลายคนก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อว่า

คุณผู้ชมส่งข้อความมาแบบนี้ดิฉันไม่ได้พูดเอง